พอมาถึงทางโค้งอันตรายก่อนถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
ปรากฏว่าหลุดโค้งชนขอบปูนแล้วก็ร่างกระเด็นตกร่องถนน

และทีนี้พอโค้งก็เข้าโค้งไม่ทันตกร่องกลางถนนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงเช้านะฮะ
ตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนสายสุวรรณภูมิสายสาม
เลียบรันเวย์ช่วงทางโค้งจากถนนเทพรัฐมุ่งหน้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ

เนี่ยคือเส้นนี้เป็นเส้นยาว
แล้วรถอาจจะขับด้วยความเร็วไล่ตามกันมา

เนี่ยศพทั้งสองคนฮะผู้เป็นแม่คือนางสาวนิพาธิศักดิ์
อายุ สามสิบสอง ปี ใกล้กันซึ่งเป็นลูกชายนะคุณ

ทั้งสองเสียชีวิตในสภาพคอหักแขนขาหักเหมือนกันนะฮะ
ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ในสภาพไม่พบร่องรอยการถูกชนท้าย
หรือได้รับความเสียหายจากการถูกรถคันอื่นชน
ในที่เกิดเหตุนะครับยังพบโทรศัพท์ของผู้ตาย

เขาขับรถตามหลังรถของสองแม่ลูกพอดี

แม่ขี่รถหลุดโค้งกระแทกขอบปูน
ทำให้ทั้งสองกระเด็นลอยไปตกร่องกลางถนน

แถมเป็นเส้นทางที่ขับกันด้วยความเร็ว
แล้วก็เขาก็เลยไม่สามารถลงไปช่วยได้นะครับ
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
พร้อมกับยืนยันว่าไม่มีรถคันไหน
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอย่างแน่นอนนะครับ
สันนิษฐานเบื้องต้นบอกว่าผู้ตายอาจจะไม่ชินเส้นทาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุทำไมรู้ไหมฮะ
หรือไม่นะอีกเหตุหนึ่งที่ตำรวจสันนิษฐานไว้
หรือไม่ผู้เป็นแม่อาจจะหลับใน
ทำให้ขี่หลุดโค้งและเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะฮะ
แล้วชนบารีเออร์แล้วตกลงไปในร่อง

เสียใจด้วยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะ